มีอุบัติเหตุค่ะรถกระบะเสียหลักพุ่งไปข้างทาง
แล้วก็กาดเรียวเป็นราวเหล็กลูกฟู้กันรถนะคะ
ทะลุกระจกตรงคนขับนะคะ
นี่ค่ะเห็นภาพแล้วน่าตกใจ
เห็นภาพแล้วต้องถามเลยว่าคนขับเป็นยังไงบ้างดูสิคะ

คนขับรอดค่ะ รอดราวปฏิ
หลักพุ่งลงไปข้างทางแล้วก็ไปชนกับราวเหล็กลูกฟูกกันรถนะคะ
ทะลุกระจกตรงคนขับเลยนะคะ
โพสต์นี้คนตั้งข้อสังเกตกันเยอะว่า
รอดได้ยังไง อะเพราะ มันแบบนั่น สิครับ
คือตรงคนขับพอดี
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนขับค่ะ

หรืออบตหวังเป็นสมาชิกสภาอบตศรีเทพอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ไปนั่งอยู่เพื่อนพักหนึ่ง
ก็พานักข่าวไปดู จุดเกิดเหตุ แล้ว ก็มาประสบ อุบัติเหตุ
หน้ารีสอร์ทเพียงฟ้าบ้านนาตะกรุดที่ตำบลศรีเทพ

ไม่คิดเลย ว่ารถจะ เสียหลักตกลงไปข้างทาง แม้กระทั่ง เหล็กเสียบเข้า มายังรู้เลย เหล็กเ
แล้วไปชนราวเหล็กลูกฟูกกันรถหักไปอีกหนึ่งต้น
คือ ในวันที่เกิด เหตุเนี่ย ประชุมเสร็จจากอบต.ตอนนั้น ไม่คิด เลยว่าโอ้โห
ทำธุระต่อทุ่มครึ่งกำลังจะกลับ
มันเป็นทางโค้งนะคะแล้วก็เหมือนกับทางมันไม่ค่อยดีอะ
ช่วงล่างรถก็ไม่ค่อยดี ด้วยรถเลยเสียหลัก คือว่าตอน ผมเปิดดู
โค้งปุ๊บเสียหลักเลยข้ามเลนไปข้างทาง
ตอนนั้นพยายามจะหักพวงมาลัยกลับแล้ว

รถไปชนกับราวเหล็กลูกฟูกกันรถ

ตอนที่ชนแล้วรอดมาได้ยังไง
คนขับบอกว่ารู้ตัวตลอดเวลา
ตอนที่กาดเรลหรือว่าไอ้ราวเหล็กลูกฟูกมันทะลุอะ ครับ

รู้สึกตัวแบบอ้าวผ่านไปได้ยังไง

เอี้ยวตัวหลบนิดนึงเอี้ยวตัวหลบไปทางประตูรถ

นี่ที่แขนนะคะ ตรงอื่นก็จะมีบาดเจ็บนิดหน่อยตรงนี้ คือว่าตอนผม

ยังบอกเอ้ารถพี่ทำไมถึงส่ายไปเลย

เหล็กผ่านเลยแต่ว่าตัวผมนะเอียงอยู่ข้างประตูนี่ติดประตูนี่เพราะรถมันจะเลี้ยวขึ้นไปใช่ไหมล่ะ รถมันเลี้ยวขึ้นไปข้างบน ก็เลยทำให้เหล็กผ่านตัวผมไป เดินได้เลยไม่ไม่ เดินได้สบายเลย
ไม่เจ็บตรงไหนเลย คือคือคือที่รู้สึกเจ็บตรงที่ว่าไอ้เบรกมันกด

ทีนี้ค่ะเจ้าของรถกับภรรยาสำรวจดูสภาพรถหลังจากเกิดเหตุ
มันเยินเลยพังยับเยินนะคะเครื่องยนต์เสียหายเกือบทั้งหมดนะคะ
ร่องรอยก็เนี่ยค่ะกาดเร็วแทงทะลุตั้งแต่ไฟหน้ารถ
ลอดใต้ฝากระโปรงรถทะลุกระจกผ่านพวงมาลัยรถ
ทะลุไปถึงกระบะด้านหลังเป็นรูโบแบบนี้
รอดมาได้ก็ในมุมของความเชื่อเจ้าของรถบอกว่า
เพราะแม่ย่านางรถและบารมีเจ้าพ่อศรีเทพที่นับถือ

ตั้งแต่ได้รถคันนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ
นอกจากบารมีของเจ้าพ่อและแม่ย่านางรถแล้วแน่นอนว่า ต้องมี สติ ด้วย ติดไว้ตลอดเลยที่ผมได้รถใหม่
เลขทะเบียนรถนิดนึงก็แล้วกัน
บ่อใบไม้ทอทงสามสองห้าหนึ่งลบบุรี
คือที่ต้องบอกเพราะเจ้าของรถเขาบอกนักข่าวเองน้องคิง

เจ้าของรถบอกว่าผมคงต้องเสี่ยงโชคดูหน่อยละมั้ง
รอดได้แบบบุดหวิดปฏิหารแบบนี้
งวดหนึ่งมิถุนายนนี่แหละ
โทรบอกแม่ค้าลอตเตอรี่ที่สนิทกันแล้ว
จองเลขนี้ขอจอง

ไม่ใช่ว่าจะโชคดีแบบนี้ทุกครั้ง ถูกไหมครับ จริงค่ะ